มาดูเรื่องของแนวทางการแก้ปัญหาการทะเลาะวิวาดกันของสองสถาบันสำคัญย่านปทุมวันนะฮะ
ที่อยู่ใกล้ชิดกันด้วยนะครับแต่ว่ามีปัญหากันเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ค่ะก็คือทั้งอุเทรนถวายแล้วก็ปฐุมวันนะคะ
ทางนี้ทางสภาสิทธิ์เก่าอุเทรนถวายก็ออกแถลงการขอความเข้าใจจากสังคมมากขึ้น
บอกว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นกรณีอุทาหรณ์เป็นบทเรียนที่สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
แล้วก็ต้องการให้ทุกฝ่ายร่วมกันแก้ปัญหาอย่างสันติวิธีนะคะ นายปาน
คงศิลปะประธานสภาศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวาย
ร่วมกับนักศึกษาอุเทรนธวาย
ออกแถลงการต่อเหตุการณ์นักศึกษามหาวิทยาลัยอุเทรนถวายและสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันทะเลาะวิวาท
ที่ลานเชื่อมรถไฟฟ้าสถานีสนามกีฬาแห่งชาติ
จนเป็นเหตุให้นักศึกษาอุเทรนถวายถูกอาวุธมีดแทงเสียชีวิต

บอกว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวนับเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่
ต่อครอบครัวญาติพี่น้องร่วมสถาบันอันเป็นที่รัก
ทุกคนต่างเสียใจและไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
นามของสิทธิ์เก่าอุเทรนถวายก็ขอให้ทุกคนใช้ความอดทน

ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งสิทธิ์เก่าและสิทธิปัจจุบัน
ได้พยายามเข้าคลี่คลายปัญหาของรุ่นน้องนักศึกษาอุเทรนถวาย
โดยมุ่งทำกิจกรรมเชิงบวกกับสังคมเพื่อพิสูจน์ตัวเอง
มุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ในอดีตที่สังคมเคยมองและตัดสิน
ดังนั้นจึงขอให้ทุกคนอดทนและอธิบายปัญหาที่ผ่านมา
ขอความเข้าใจจากสังคมและสื่อสารมวลชน
อย่าผลักดันให้นักศึกษาอุเทรนถวายกลับเข้าสู่ความขัดแย้งอีกเลย
นอกจากนี้ยังเชื่อมั่นด้วยนะคะในกระบวนการยุติธรรม
ขอเรียกร้องในการแก้ไขปัญหานี้
บอกว่าให้จัดการอย่างเป็นระบบต่อเนื่องไม่อคติ

และไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบค่ะ
ผู้บริหารของทั้งสองสถาบันก็บอกว่าจริงแล้ว
ความแตกแยกหรือว่าการทะเลาะวิวาสของสองสถาบัน
ยุติมานานแล้วนะยุติมานานแล้ว
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ก็จะถือว่าเป็นแนวทาง
ที่จะต้องหามาตรการในการป้องกันต่อไปอีกนะครับ
ตอนที่ดิฉันเรียนอยู่ที่จุฬาอยู่ใกล้กัน

เขาก็จะมีประกาศเตือนนิสิตนะคะ

ให้เพิ่มความระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้น

เรื่องแบบนี้อยากให้ไม่มีขึ้นเลยในสังคม

รักสถาบันแต่ก็ใช้วิธีอื่นในการแสดงออกนะ